อีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะคะที่สังคมจับตาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ก็คือการเข้าให้ปากคำกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ของคุณเบนท์เรสซิ่งสามีของคุณแพทย์นับประพานั่นเอง

ว่าวันนี้บ่ายสามโมงจะเข้าให้ปากคำ
โอ้โหสังคมก็จับตารอดูค่ะ

ไปรอทำข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

แล้วก็ท้ายที่สุดช่วงเวลาประมาณสักสามโมงกว่า
ซึ่งไทยรัฐก็มีการไลฟ์บรรยากาศ

สามโมงกว่าเนี่ยคุณเบนส์ก็ปรากฏตัว
รวมถึงน่าจะใช้เวลาในการสอบสวน
อย่างเข้มข้นนานกว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ
โดยภายหลังจากที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ซึ่งก็เป็นห้องพักของนายอัครกิจ
วรโรเจริญเดชหรือว่าเบนท์เรสซิ่ง
สามีของนักแสดงสาวอย่างแพทย์ณปภาตันตระกูล

ตามแผนปฏิบัติการชัยสยบภัยรี หกสิบทับสอง
นายอัครกิจก็ได้มอบหมายให้ทนายความเนี่ยนะคะ
ประสานเข้าให้ปากคำเวลา สิบห้า นาฬิกาของวันนี้
ตำรวจก็ได้เตรียมพนักงานสอบสวน
เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามยาเสพติด
รวมถึงเจ้าหน้าที่ป้องกันและปรับรามการฟอกเงิน
เพื่อสอบปากคำภายในห้องพักดีภูมิ
บริเวณชั้นสองของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ดังนั้นวันนี้ทำให้สื่อมวลชนหลายแขนง

เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงคุณผู้ชม
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ได้เข้าเก็บหลักฐาน
ภายในรถลัมโบกินี่สีเทาดำ

เพื่อที่จะนำมาประกอบสำนวนคดีนะคะ
จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
นายอัครกิจพร้อมกับทนายความและมารดา
ก็เดินทางมาถึงด้วยรถยนต์ส่วนตัว
แล้วก็เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

รวมถึงแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์มาชี้แจงด้วยนะคะ

ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
จากที่ผู้สื่อข่าวสังเกตสีหน้าสีตา
ก็มีสีหน้าสีตาที่เคร่งเครียดอย่างชัดเจนนะคะ
โดยพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการ

จากการเข้าตรวจค้นตำรวจพบหลักฐานหลายอย่างค่ะ
ที่มีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหารายสำคัญ
ซึ่งนายอัครกิจก็จะต้องชี้แจงข้อเท็จจริง
ว่าจะใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง
ในการตรวจสอบเอกสารรวมถึงการสอบปากคำค่ะ
คือขณะนี้เป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ผู้ต้องสงสัยในเรื่องของการถือทรัพย์
ที่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย
ก็คือหมายว่าเวลานำยาเสพติดเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
เงินที่ได้จากส่วนหนึ่งเนี่ยตัวของระดับ
ระดับของ ผู้สั่งการหรือในทุนเนี่ย
ก็จะนำเงินเนี่ยมา มาแปรสภาพในรูปแบบต่างๆ
อย่างเช่นไปลงทุนในเรื่องของ
เครื่องจักรเครื่องกลรถยนต์ ต่างๆ
อันนี้ก็ก็ถือว่าคนที่ถือทรัพย์ตรงนั้นอยู่เนี่ยก็อยู่ในข่าย
มาปรากฏตัวด้วยหรือไม่ซึ่งก็ไม่ได้มาปรากฏตัวนะคะ
แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวของนางเอกสาววันนี้
ที่บ้านพักส่วนตัวย่านเจริญราษฎร์ค่ะ

รวมถึงได้มีโอกาสสอบถามข้อมูลจากญาติใกล้ชิด

แพทย์ได้ดูแลแม่ตลอดทั้งวัน
และไม่ขอตอบเรื่องใดแทนนางเอกสาวทั้งสิ้น
ซึ่งแพทย์ได้เดินทางมายังบ้านพักหลังนี้
ตั้งแต่ช่วงเวลาตีหนึ่งของเมื่อคืนค่ะ

และเป็นรถคันเดียวกับที่จอดอยู่
ที่ธนดลแมนชั่นเมื่อวานนี้ค่ะ